ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้มันมีผลพวงจากการโหวต
เห็นชอบให้คุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี
ที่คนเขาสงสัยกันไงว่าเอ๊ะเสียงสอสอมันเติมมาจากไหนนะ
นอกจากเสียงสวจะได้เกินเป้าแล้วเนี่ยเสียงสอสอมันก็เกินมาอีก

และหนึ่งในนั้นนะครับก็คือสิบหกเสียงสสที่ให้ความเห็นชอบคุณเศรษฐาเป็นนายก
เสียงสอสอจากพรรคประชาธิปัตย์ ค่ะ
ซึ่ง ยี่สิบห้า เสียงสสของประชาธิปัตย์ เขาประชุมแล้วก็ลงมติกันว่าจะงดออกเสียง
ไว้แล้วว่าจะขอใช้มติคือไม่เห็นชอบ ซึ่งค่าก็ไม่แตกต่างกับเรื่องการงดออกเสียง

เนื่องจากจุดยืนอุดมการทางการเมืองต่างนะครับ
แต่สิบหกเสียงเนี่ยอันนี้เห็นชอบเลย

ค่ะ นี่นะฮะ
เสียงสอสอเนี่ยเป็นซีกของกลุ่มคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน
ปัจจุบันรักษาการเลขาธิการพักประชาธิปัตย์อยู่
แต่ก็ประกาศบอกขอลาออกจากเลขาธิการพัก
เนื่องจากสอสอได้ต่ำกว่าครั้งที่แล้วการเลือกตั้งเมื่อหกสองได้ห้าสิบสองคน
ครั้งนี้แค่ยี่สิบห้านี่นะครับ
แต่ตอนนี้ประชาธิปัตย์หัวหน้าพักคุณจุลินก็ลาออกเพื่อรับผิดชอบเหมือนกันนะ
ก็ยังเลือกกรรมการบริหารชุดใหม่กันไม่ได้นะครับ
ผลการโหวตพอมีคนแหกมติพักมีงูเห่าออกมาแบบนี้เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ถ้าไปดูเป็นรายคนนะครับประกอบด้วยนะฮะ
สสนครศรีธรรมราช ห้าคนนะฮะ
นายชัยชนะเดชเดโชนายพิทักษ์เดชเดชเดโชนายทรงศักดิ์มุสิกอง
นางอวยพรศรีชวลิตและว่าที่ร้อยโทยุทธการรัตนมาศ
นี่เห็นชอบให้คุณเศรษฐาเป็นนายกสสสงขลาสี่คนนะครับ
นายเดชอิตขาวทอง ที่มีข่าวว่าเคยไปคุยกับคุณทักษิณใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ่าแต่บอกอะไรนะไปพาภรรยาไปแก้บนเจอกันพอดี ไปแก้บน
นี่นะฮะพลตรีสุรินปาลาเร่นายศักดิ์สิทธิ์ขาวทอง
และนางสาวสุภาพรกำเนิดผล แล้วก็มีสสภาคใต้อีกสี่คนนะฮะ
คุณจักรพันธ์ปียพรภัยบูลสสประจวบคิริขันนะครับ
อันนี้โซนภาคใต้นะครับ ก็มีคุณสุพัชรีธรรมเพชรสสพัทลุง
มีคุณ ยูไนดีวาบาสสปัตตานีและคุณการตั้งปองสสจังหวัดตรัง
สสภาคอีสานอีกสองคนและสสภาคเหนืออีกหนึ่งคนนะครับ
ที่เห็นชอบให้คุณเศรษฐาเป็นนายกนะครับ นี่นายชาตรีลาภพรมสกลนครนายสมบัติยะสิน
แม่ห้องศรและนายวุฒิพงศ์นามบุตรสสจากอุบลราชธานี
ไม่เห็นชอบสองคนนะฮะคุณชวนหลีกภัยกับคุณบัญญัติบรรทัศน์นะฮะสสบัญชีรายชื่อ
อดีตหัวหน้าพักทั้งสองท่านนะครับ และกลุ่มงดออกเสียงอันนี้คือตามมติพรรคเลย
งดออกเสียงมีหกคนคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์อันนี้เป็นสอสอบัญชีรายชื่อ
แล้วก็รักษาการหัวหน้าพักอยู่ที่เหลือก็มีคุณร่มธรรมขำนุรักษ์สสพัทธลุง
คุณสุนัชชาโลสถาพรพิพิธสสตรัง คุณประมวลพงษ์ถาวราเดชสสประจวบ
คุณสมยศพลายด้วงสสสงขลาและคุณสรรเพชรบุญญามณีสสสงขลา
อีกหนึ่งคน ไม่มานะฮะไม่ได้มาประชุมคุณราชิตสุดพุ่มสสนครศรีธรรมราช
คืออย่างนี้เท่ากับว่าแหกมติพรรค ใช่ไหมงูเห่านี่นะฮะแม้จะยังไม่ไปร่วมกับพรรคเขา
แต่ว่าถือว่าแหกมติพรรค คุณจุริลักษณะวิสิทธิ์รักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์บอกว่า ค่ะ
ได้สั่งให้สอสอทั้งสิบหกคนที่โหวตสวนมติพักเห็นชอบคุณเศรษฐาเป็นนายก
ต้องมาชี้แจงกับที่ประชุมพักประชาธิปัตย์ในการประชุมครั้งหน้า
หากมีสมาชิกเข้าชื่อเสนอตั้งกรรมการสอบสวนก็ต้องดำเนินการตามข้อบังคับพัก
แม้การโหวตเลือกนายกจะเป็นเอกสิทธิ์สอสอ แต่ การโหวตสวนขนาดนี้มันไม่ใช่
มันไม่เหมือนกรณีคุณชวนหรือคุณบัญญัติที่โหวตไม่เห็นชอบ
แต่ได้แจ้งกับสสกับที่ประชุมพักประชาธิปัตย์เอาไว้ก่อนแล้ว
ซึ่งในพักไม่ได้ขัดข้องเนื่องจากความหมายมันไม่ต่างกันกับการงดออกเสียง
การโหวตเห็นชอบเนี่ยเพราะอยากจะไปร่วมรัฐบาลกับเขาหรือไม่
คุณจุลินบอกว่าให้ไปถามคนโหวตเอง แต่ขอยืนยันว่าพรรคประชาธิปัตย์ต้องมีศักดิ์ศรีให้เพียงพอ
ผมสั่งให้ ชี้แจงในที่ประชุมสส ในการประชุมครั้งหน้า แล้วก็ประการที่สองถ้ามีสมาชิกเข้าชื่อกัน ร้องให้ตรวจสอบ หรือสอบสวนตามข้อบังคับพรรคผมก็จะดำเนินการตามนั้นครับ
ไม่ได้แจ้งครับ ผมก็ไม่ทราบ แล้วก็ผมเรียนเลยในฐานะรักษาการหัวหน้าพรรค
ผมยืนคำเดิม ว่า ในนามพรรคเนี่ยพรรคยังไม่เคยมอบใครไปเจรจาเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคการเมืองใดทั้งสิ้นจนถึงขณะนี้
ประชาธิปัตย์มีศักดิ์ศรีเนี่ยครับ เราเคยเป็นทั้งรัฐบาลเคยเป็นทั้งฝ่ายค้านจะเป็นอะไรก็ก็เป็นไม่มีปัญหา
แต่เราไม่เคยไปเป็นพรรคอะไร นะครับ แล้วก็ ผมคิดว่าเราต้องชัดเจนในเรื่องนี้
นี่แหละฮะเพราะว่ามีการคาดการณ์กันว่าเอ๊ะสิบหกคนนี้ที่ไปโหวตเห็นชอบให้กับทางรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเขาเนี่ย
ให้คุณเศรษฐาเป็นนายกเนี่ยเพื่อรอเตรียมตัวเอาไว้เป็นอะไหล่ให้กับทางซีกพักเพื่อไทยหรือเปล่า
เกิดมีกรณีอะไรเกิดขึ้นกับทางรัฐบาลซีกทางนั้น สิบหก คนนี้จะซวบเสียบเข้าไปทันทีอะไรอย่างเนี้ย

จะซวบแล้วเสียบเข้าไปเลย ซึ่งคุณจุลินก็ยืนยันว่าพรรคประชาธิปัตย์มีศักดิ์ศรีพอ
ไม่ได้จะเป็นอะไรอะไรให้กับใครไม่มีมติจะเข้าร่วมรัฐบาลด้วย
คือวันนั้นเนี่ยจำได้เลยสสประชาธิปัตย์ยี่สิบห้าคนวันจันทร์นะที่ประชุมกันเนี่ย
แล้วออกมาเปิดเผยเนี่ยบอกว่าที่ประชุมสสยี่สิบห้าคนมีมติเสียงส่วนใหญ่
ให้ลงมติว่างดออกเสียง เสียงส่วนใหญ่ยี่สิบห้าเนี่ยเสียงส่วนใหญ่ก็คือต้องเกินสิบสามใช่ไหม

แต่นี่เห็นชอบสิบหกแสดงว่าอันนี้คือไม่ทำตามมติชัวร์คือ
คือถ้าเกิดงดออกเสียงหรืออะไรนิดหน่อยหรือเห็นชอบสามคนสี่คนอันนี้อาจจะเป็นส่วนน้อยที่เขาไม่เห็นด้วยตอนตอนวันนั้น
แต่อันนี้คือสิบหกแล้ววันนั้นที่คุยกันเสียงส่วนใหญ่บอกงดออกเสียงเนี่ยทำไมวันนั้นไม่คุยกันว่า

แล้วพอวันรุ่งขึ้นเออมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนที่คุยกันกันวันก่อน
เพราะฝั่งสิบหกสอสอเขาบอกเขาไม่ใช่งูเห่านะพี่อุ๋ย

ก็สิบหกในยี่สิบห้าอย่างเงี้ย เดี๋ยว
การรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์คุณสาธิตบอกพักการเมืองเนี่ย
องค์ประกอบมันมีอยู่สามส่วน แน่นอนคือตัวพรรค กรรมการบริหารพรรค ค่ะ
แล้วก็สอสอของพัก ซึ่งการไปปฏิบัติตัวทำให้พักเสื่อมเสีย
ไม่ปฏิบัติตามจัญญาบันของพักมันทำให้เกิดความแตกแยก
แล้วก็เป็นสิทธิ์ของสมาชิกพักนะฮะที่จะมีการเข้าชื่อให้ตั้งกรรมการสอบ
ที่ผ่านมาพักประชาธิปัตย์ไม่ได้ส่งใครไม่ได้ตั้งใครให้ไปเจรจา
ร่วมจัดตั้งรัฐบาล แล้วไม่ได้รับหนังสือเชิญในการร่วมรัฐบาล
อย่างเป็นทางการจากภาคแกนนำอย่างเพื่อไทยด้วย
เพราะฉะนั้นพักต้องดำเนินการกับผู้ที่ไม่ได้รับมอบหมายในความผิดที่ทำให้พักเสื่อมเสีย
ส่วนจะถึงขั้นขับออกจากพักหรือไม่ก็ต้องเป็นไปตามความหนักเบาของความผิด
ขึ้นอยู่กับมติของกรรมการบริหารพักที่จะประชุมร่วมกับสส
ซึ่งสสก็คือสิบหกคนนั้นใช่ไหม

แต่ส่วนตัวคุณสาธิตมองว่านี่เป็นความผิดที่หนักมาก
แต่ถามว่าผิดไหมก็มีรัฐธรรมนูญที่ใหญ่กว่าข้อบังคับพรรคคุ้มครองอยู่
แต่ขณะเดียวกันเมื่อไปคุยกันแล้วตกลงแล้วเนี่ยนะครับก็ถือว่าทำให้เกิดความแตกแยก
เพราะคนที่ประชุมสอสอประชุมแล้วไปลงอย่างหนึ่งอีกคนไปลงอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
มันก็เกิดความแตกแยกในหมู่มวลหมู่สมาชิกพรรคและสร้างความเสียหายกับพรรค
เพราะว่าพักไม่ได้ไปจัดตั้งรัฐบาล
ถ้าแบบนี้ก็คือต้องขับออกจากพักไหมคะแบบนี้ต้องขับออกจากพัก
เป็นไปตามหนักเบาแต่สำหรับความเห็นส่วนตัวผมหนักมากนะครับ ก็คือต้อง
ออกจากพรรคแต่ที่ประชุมสสก็คือสสมี ยี่สิบห้า คน แต่ สิบหก
แต่ว่าพอได้สอสอลด

แต่ว่าจริงทุกเรื่องพูดคุยกันได้นะครับ
แต่ว่ายังไงก็ตามผมคิดว่า

ก็ต้องมีการมาท่านหัวหน้าพักก็ต้อง
จะต้อง รับหนังสือแล้วก็ตั้งกรรมการขึ้นมา
โศกภักดิ์ประชาธิปัตย์นะครับคุณราเมฆรัตนชเวง
บอกว่าหัวหน้าพักสั่งให้สสสิบหกคนชี้แจงกับพักในสัปดาห์หน้า
พร้อมกับยอมรับว่าขณะนี้สถานการณ์ภายในของพักประชาธิปัตย์

จากนี้ไปคงต้องพูดคุยกันเพื่อให้พักเดินหน้าต่อไปได้
โดยจะเน้นการขับเคลื่อนของคนรุ่นใหม่
มาถึงวินาทีนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่า
เราไม่มีความเป็นเอกภาพภายในพรรค
นี่คือสิ่งหนึ่งนะครับที่ถ้าเกิดจะฟื้นฟูพรรคในวันข้างหน้า
สิ่งแรกที่จะต้องทำคือความเป็นเอกภาพในพรรค
ก็ เมื่อมีแนวคิดที่แตกต่างกันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ
แนวคิดที่แตกต่างกันแต่จะต้องเกิดเป็นข้อตกผลึก
ที่ ไม่ทำให้สังคมเกิดความสับสน
ทีนี้มติจะออกมาอย่างไรเนี่ยคงต้องรอดูกันต่อไปนะ

ก็คือขับออกจากการเป็นสมาชิกพัก
แต่สอสอเนี่ยสามารถหาสังกัดพักใหม่ได้ภายในสามสิบวัน

แต่อย่าลืมนะประชาธิปัตย์มียี่สิบห้าคนใช่ไหม

ถ้าขับออกไปสิบหกก็เหลือเก้าคน

ก็นี่ไงคือทางฝั่งสิบหกสอสอเขาบอกว่า
ใจเย็นเย็นก่อนใช่ประชาธิปัตย์ไม่ใช่พักอะไรของใครอืม
และไม่ใช่ พวกเราไม่ใช่งูเห่า

ใช่ค่ะก็ในเมื่อสิบหกในยี่สิบห้าเนี่ยเกินสิบสามไหมพี่อุ๋ย

ใช่เขาบอกเขามีสิบหกคนจากยี่สิบห้าคน

แต่ไอ้ปัญหาที่คือที่ประชุมกันวันจันทร์
แล้วบอกว่ามติเสียงส่วนใหญ่ของที่ประชุมสอสอคือ

ทำไมวันนั้นไม่ลงมติไปเลยว่าจะเห็นชอบ

สสนครศรีธรรมราชค่ะบอกแบบนี้
คือเขาเนี่ยรั้งตำแหน่งรักษาการรองเลขาธิการพักด้วยนะ
คือพอฟังการอภิปรายของสสและสวเรื่องข้อสงสัยในตัวเศรษฐาแล้วเนี่ย
เขามองว่ามันไม่มีน้ำหนักที่จะเป็นปัญหาต่อการเป็นนายก
และจากการสอบถามความเห็นประชาชนส่วนใหญ่ก็ต้องการอยากจะหาทางออกให้ประเทศ
ถ้าเป็นคุณเศรษฐาหรือคนที่ไม่มีความคิดล้มล้างหรือแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ซึ่งเพื่อไทยเองก็มีจุดยืนในเรื่องนี้ชัดเจนแล้วว่าจะไม่แตะต้องใช่ไหม
แต่พอวันอังคารฟังสสวอภิปรายเรื่องตัวคุณเศรษฐา
มองว่าไม่มีน้ำหนักที่จะไม่โหวตให้เขา
ใช่เพราะมันก็ไม่ได้มีคือเขาไม่ได้มีคุณสมบัติอะไรที่ไม่เหมาะสมจะเป็นนายกไง
ซึ่งเขาบอกว่าช่วงการโหวตที่ว่า
ไม่ได้มีแค่สิบหกสสนะที่โหวตเห็นชอบ
บางคนก็โหวตไปก่อนแล้วบางคนก็โหวตไม่ทัน
ก็เลยมาตัดสินใจกันเนี่ยชั่วโมงสุดท้าย
ต้องกราบขออภัยแฟนคลับประชาธิปัตย์บางส่วนด้วย
คาดหวังว่าจะไม่โหวตหรืองดออกเสียง
แต่ขอยืนยันว่าการโหวตเห็นชอบนี้เนี่ย
เพราะว่าก็บอกแล้วว่าตัดสินใจชั่วโมงสุดท้าย

ไม่ได้ลงตามการเรียงรายชื่อลำดับอักษร

อย่างที่บอกไงว่าบางคนโหวตไปก่อนบางคนก็โหวตไม่ทัน

ใช่ค่ะแล้วก็เลยไม่ทันได้แจ้งผู้ใหญ่ในพักทั้งคุณจุรินหรือว่าคุณชวนนะคะ
แล้วก็ไม่ใช่เพราะว่ากลัวตกขบวนร่วมรัฐบาลหรืออะไร
คือเอาจริงในการประชุมพักประชาธิปัตย์หารือกันมาเนี่ยมันมี
ความเห็นสามแบบเลยคือเห็นชอบไม่เห็นชอบแล้วก็งดออกเสียง
ถามว่ารู้ไหมว่าถ้าขัดมติพักจะเกิดอะไรขึ้น อ่า
เอาเป็นว่าขอน้องรับการตรวจสอบก็แล้วกันแล้วก็ขอน้องรับผลที่จะออกมาด้วย
ถ้าสมมุติมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบก็ยินดีให้ตรวจสอบ
เราก็มีสองทางให้เลือกนั่นแหละ
มีผลยังไงก็ต้องยอมรับให้ได้กับการตัดสินใจในครั้งนี้

ผมขอยืนยันแบบนี้ได้ไหมคุณภาคภูมิ

เราไม่ใช่พักอะไหล่ของใคร และเราไม่ใช่งูเห่า
เพราะที่โหวตนั้นคือเสียงส่วนใหญ่
เราไม่มีดีลกับพักเพื่อไทย
ส่วนที่มีคนกล่าวหาว่าเราไปมีผลประโยชน์อะไรกันหรือเปล่า
ผมเข้าใจว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนคิดได้

ก็คือความจริงครับคุณภาคภูมิ

แต่วันนั้นเรามีเรามีในในกลุ่มสสส่วนใหญ่เรามีความคิดเห็นอย่างนี้

เราก็ประชุมในกลุ่มเพื่อนนะครับ

การที่เรา ปฏิบัติผิดต่อมติพรรคเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ
เราก็น้อมรับในคำตัดสินในการตรวจสอบ
ผมยินดีที่จะตั้งคณะกรรมการสอบ
และยินดีที่จะแสดงความบริสุทธิ์ในการบอกเหตุผลว่า

ท้ายที่สุดแล้วคณะกรรมการที่จะตั้งคณะกรรมการสอบขึ้นมา
จะมีผลอย่างไรเราก็ต้องยอมรับไปได้ครับ
ผมว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก ที่มีการสวนมติพรรคในอดีตก็เคยมี

อันนี้ต้องยอมรับว่าการที่เป็นงูเหงาต้องจำนวนน้อยนะครับ

เราคุยเราคุยกันในพักแล้วสสในพักส่วนใหญ่

เราถกร่วมกันแล้วและเราไม่มีการท่างูเหงา
นี่คือการที่ว่าเป็นส่วนน้อยของพรรคอันนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับ
การโหวตวันนี้เราก็พร้อมทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านเหมือนกันนะครับ

เราโหวตเพราะมีอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนคิดได้

ทางด้านของพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาล
สสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์เองก็บอกนะคะว่าที่โหวตเห็นชอบเนี่ย
ก็เพราะอยากจะให้บ้านเมืองเดินต่อไปได้
ส่วนอีก สิบห้า คนที่โหวตเห็นชอบรวดเดียวช่วงท้ายสุด

คือก็ไม่ใช่แค่เรื่องของสอสอประชาธิปัตย์สิบหกคนนะฮะ